เขาไปแจ้งตำรวจว่ามีคนที่ไปข่มขู่รีดไถเก็บค่าคุ้มครองกับเขา
ตำรวจก็แจ้งข้อหาออกหมายจับไปหลายคนนะครับ
หนึ่งในนั้นคือพันธบทโทสันทนะประยูณรัฐ

ซึ่งตำแหน่งสุดท้ายคือรองผู้การสันติบาล

แล้วก็ไปทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างล่าสุดเป็นที่ปรึกษาของตลาดใหม่ดอนเมือง
พันตำรวจโทสันทนะบอกว่าที่เขาถูกแจ้งข้อหาในคดีนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าเขาไปรู้ความลับเป็นความลับ
เรื่องการทุจริตการโกงของคนใหญ่คนโตในรัฐบาล
แต่เขาเผาเอกสารความลับเหล่านี้ไปแล้วนี่คะทิ้งไปหมดแล้วนี่
ไม่อย่างนั้นครอบครัวไม่ปลอดภัยไม่สามารถเก็บไว้ได้ค่ะเขาว่าอย่างนี้นะอ่า
และล่าสุดวันนี้ก็ได้ทำหนังสือไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เตือนการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสามนายที่มีความขัดแย้งกับตัวเขา
ก็มีพบตรเลยหนึ่งคน
คนที่สองพลตำรวจเอกวิทยาชัยทรงเมตตารองพบตร.
ที่นำทีมไปบุกจับพวกเครื่องสำอางอะไรผิดกฎหมายอะไรพวกนี้

และอีกคนนึงคือนี่ฮะพลตมตรีสุรเชษฐ์หักพาน
สืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับคดีผู้มีอิทธิพลข่มขู่ผู้ค้าตลาดใหม่ดอนเมือง
วันนี้พันตำรวจโทสันทนะให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ

พันธุ์ตำรวจโทสันทนะบอกว่าขอเลือกใช้สถานที่นี้
คอนโดหรูกลางกรุงของเขา
เพราะสถานที่แห่งนี้คอนโดแห่งนี้
ถ้าเขามองลงไปเนี่ยจะเห็น
พื้นที่แข่งม้าแห่งหนึ่งสนามม้าแห่งหนึ่ง

ที่เลือกตรงนี้เพราะเขาเชื่อว่า

ก็เนื่องจากมีเรื่องส่วนตัว
ทำให้เกิดการบาดหมางกับ
พลตมตรีสุรเชษฐ์หักพาน
จากการเดินตัดหน้ากันในสนามม้า
ฟังเสียงนะครับ มันมันมันไป มันมีเรื่องก่อนไงครั้งแรกอะ เนี่ยก็ลักษณะแบบนี้แล้วมีเรื่องวันนั้น ก็ก็คือคือคือเป็นเรื่องเหมือนกระทบกระทั่งแบบนี้ เรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรคะครั้งแรก

มันโอ้โหมืดฟ้ามัวดินนะแล้ว

ในเมื่อเป็นสถานที่ของผมใช่ไหม

ผมก็บอกผมก็ยืนของผมอย่างนั้นนะ

ให้ผมหลบให้ผมบอกเรื่องอะไรมัน

มาเดินตัดหน้าพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์

ไม่เคยเก็บค่าหัวคิวไม่เคยเก็บค่าคุ้มครอง ไม่เคยเก็บสวยจากใคร ครับ
โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้า คือถ้าในตลาดใหม่
ผมปฏิเสธทุกอย่างมาแต่ต้นนะฮะแต่รูปแบบการจัดการ
ก็เป็นเรื่องที่ผมเองเนี่ยเคยให้แนวทางเขาไว้
หลังจากที่มันเคยมีปัญหามา
การจัดเก็บเนี่ยมันก็เพิ่งมาจัดเก็บช่วงหลัง

ที่มีข่าวอะไรว่าโดนขังจับเจ้าหน้าที่
เขาไปขังก็มีไปขีดรถขูดรถอะไรเขาเนี่ย

ถนนวิภาวดีก็มีเจ๊คนหนึ่ง

แล้วเป็นปัญหาจริงๆอันนั้นเพราะอะไรเจ๊เนี่ยใช้ คนมีสี มีปัญหาอยู่ครับนะแล้วก็ลักษณะแบบนี้แล้วคนมีสี
คือว่าผมก็ไม่รู้เป็นเรื่องการที่เจ๊เขายินยอม

แล้วก็มีพฤติการแบบที่เคยที่ผู้พูดถึงเนี่ยนะ

คือลักษณะแบบก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยเป็น
แต่ว่ามีความรุนแรงมากกว่า
ไม่ พอใจอะไรก็จะมีเพราะเนื่องจากเขาเป็นคนมีสี อ๋อค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่พันธบทโทสันทนะ
กล่าวอ้างในการให้สัมภาษณ์พิเศษกับเรานะครับ

ได้ถูกออกหมายเรียกในข้อหาให้ที่พักพิงกับตัวเขา
ในช่วงที่ตำรวจนำหมายสารจะไปจับกลุ่ม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปรออยู่ที่บ้านพ่ออะไรอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งก็บอกว่าแบบนี้มันถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่า
เพราะว่าตามกฎหมายอาญาแล้วก็มีการระบุเอาไว้
เกี่ยวกับกรณีบุพการีผู้สืบสันดาล
หรือแม้แต่สามีภรรยาในการให้ที่พักพิง

ไม่พิจารณาโทษอะไรกันกรณีแบบนี้เอาไว้
แต่พ่อเขาอายุเยอะแล้วนะ
กว่าแล้วกลับมาถูกหมายเรียกเรื่องแบบนี้